ข่าวต่อไปนะครับลุงอย่างผมชอบมากเลย
มันมีสับแสงใหม่ที่เกิดขึ้นในการชุมนุมยุคนี้
นะฮะอย่างเมื่อกี้แกงใช่ไหม
เดี๋ยวเราประมวลแต่ละคำแต่ละคำมาให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกันดีกว่า
ผมผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะอาจจะยังไม่เข้าใจเหมือนผมนี่แหละ

ภาพนี้เป็นการนัดมวลชนนะครับให้ชุมนุมที่แยกประทุมวันเมื่อ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
เขียนข้อความว่าดวนพบแกงหม้อใหญ่บริเวณแยกราชประสงค์นะครับ
เพราะวันนี้เขาเปลี่ยนไปแยกประทุมวันแล้วนะใน
หมายจริงครับคุณผู้ชมครับแกงเท่ากับแกล้งหรือว่าแกล้งเล่นใหญ่ว่าจะไปแยกราชประสงค์
เป็นการปั่นหัวเจ้าหน้าที่นะฮะม็อบเขาบอกแบบนั้นผู้ชุมนุมเขาบอกแบบนั้นเพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยจะไปแยกปทุมวัน มาอีกคำหนึ่ง
โพมาจากสามคำครับแกงก็คือแกล้งเล่าไปแล้วเมื่อกี้เทหมายถึงทิ้งนะฮะ
อันนี้หลายคนเข้าใจแล้วโพล่ะ โพหมายถึง police นะฮะตำรวจนั่นเองครับ Police Police
รวมความหมายคือแกล้งทิ้งตำรวจหรือว่าทิ้งตำรวจให้เข้าใจผิดว่าจะมีการชุมนุมนะครับ
หรือว่าภาพนี้นะฮะ เขียนว่า เกียมตั้งหม้อ โปรดติดตามการนัดหมายไม่ใช่แค่กรุงเทพแต่ทั่วประเทศ
เกียมก็คือเตรียมนั่นเองนะฮะโอ้โหหลายคำเลยนะฮะ มันแสลงมาจากเตรียมเนาะ
อีกคำนึงอันนี้โอ้โหอันนี้ล่าสุดเลย
ปฏิบัติการจุ๊ก หมายถึงสับขาหลอกครับมาดูว่าทำไมถึงสับขาหลอก
คำว่าจุ๊กเนี่ยมาจากกลยุทธ์การเอาชนะคู่ต่อสู้แบบจุ๊กวางหมากวางเกมดีๆรู้ทางหนีทีไล่มีสิทธิ์ชนะ

ชุดดำไงตำรวจชุด ดำไง อ๋อ เออเออ

อันนี้น่าจะหมายถึงตัวละครอะไรสักอย่างป่ะ ใช่ค่ะ
ธนทรมาปรากฏปรากฏตัวในพื้นที่ชุมนุมนะครับ

ใครเข้าใจอธิบายมาหน่อยนะฮะ

มะเขือเทศหมายถึงยมบาล
ข้าวโพดดิบหมายถึงเสื้อเหลือง
เสื้อเหลืองสุดหรือว่าเสื้อเหลืองหัวเกลียน

ดาราที่อยากชุบตัวตามกระแส

ของการมองเรื่องของการชุมนุมนะครับเอาละครับ

มีพระมหาภัยวันเขาโพสต์เฟซบุ๊ก
ขออนุญาตลบเพื่อนที่เรียกอัตมาว่าแครอท
เพราะว่าอาตมาไม่โอเค

มีคนชอบมีคนไม่ชอบนะครับ